คุณผู้ชมคะเขาว่าผู้หญิงอย่าอยู่สวยแต่ไม่รวยจะทำไง
ทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้เดือดร้อนคนอื่นนะคะ
อย่าเอาเยี่ยงอย่างผู้หญิงคนนี้นะคะ
จะเล่าให้ฟังผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
คลิปมาเลยก็ได้นะคะผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปในร้านเครื่องขายร้านขายเครื่องสำอาง
ปกติมันจะมีตัวเทเตอร์ใช่ไหมอันนั้นลองได้
แต่นี่เธอไปแกะไอ้ที่เขาเตรียมไว้ขาย
แกะลองแกะลองแกะลองหลังจากนั้นก็ไปเลย
แม่ค้าบอกว่าต้องนำคลิปนี้มาโพสต์ประจานเลย

ช่วยติดต่อกลับมาที่ร้านหน่อยได้ไหม
กลับมารับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำลงไป
ไอ้ของที่คุณแกะน่ะเขาเอาไว้ขายไม่ได้ไว้ให้ลอง
ชอบท่าลองเขานะลองแบบจริงจังมากแบบ

เอาให้เข้ากับเฉดสีผิวของตัวเอง

เมื่อวานเนี่ยคือชิมวายใช่ไหมลองวายเจ็ดขวด

คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าสุนิสาแสงโชธค่ะ
โพสต์คลิปนี้กับข้อความที่ว่า
การกระทำของลูกค้าที่ไม่ควรเอาแบบอย่างเลยค่ะ
ลูกค้าได้แกะสินค้าที่ทางร้านวางไว้ขาย
เอาออกมาทดลองมากกว่า สองถึงสาม รายการ
กรณีแบบนี้ทางร้านถือว่าเป็นการกระทำที่ตั้งใจ
เพราะสินค้าเสียหายมากหลายชิ้น
และไม่สามารถนำมาขายต่อได้
ทางร้านก็ได้มีการขึ้นป้ายไว้อย่างชัดเจน

นี่คือสินค้าที่ผู้หญิงคนนั้นแกะมาทดลองค่ะ
ทีนี้เจ้าของร้านที่เอาคลิปนี้มาลงโซเชียล
เขาบอกว่าลงคลิปนี้ไว้
หากลูกค้าที่อยู่ในคลิปต้องการจะรับผิดชอบ

ติดต่อกลับมารับผิดชอบเรื่องของค่าเสียหาย
เดี๋ยวแม่ค้าจะลบคลิปนี้ให้นะคะ

คนด่ายับเลยค่ะมันทำไม่ได้ไง

ห้างฉันทำบ่อย